จากเหนือคุณผู้ชมมาดูที่กาญจนบุรีค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไปเจอต้นตะเคียนยักษ์
ที่คาดว่าอายุน่าจะมากกว่า ห้าร้อย ปีนะคะแล้วก็ถูกตัดโค่น
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีค่ะ
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายในจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมด้วยชาวบ้านร่วมกันตรวจสอบต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่
ที่ถูกกระบวนการลักลอบตัดไม้โค้นทิ้ง
อยู่บริเวณลำห้วยแม่กบานที่บ้านยางโทนหมู่๓
โดยต้นตะเคียนทองดังกล่าวถูกตัดตั้งแต่โคน
ล้มพาดไปยังฝั่งตรงข้ามของลำห้วยแม่กบาน
คาดว่าจากลำต้นไปจนถึงยอด
ความยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร
ขนาดประมาณห้าคนโอบ
อายุน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าร้อยปี
กิ่งของต้นตะเคียนทองขนาดยักษ์ถูกตัดแยกออกจากลำต้น
มีช่อฟ้าของโบสถ์ที่ทำจากกิ่งต้นตะเคียนทองเนี่ย
วางอยู่ภายในลำห้วยหนึ่งชิ้น
นอกจากนี้นะคะก็ยังพบปลีกไม้ตะเคียนทอง
วางทิ้งเอาไว้เป็นจำนวนมากค่ะ

นายเต้นยิ้ววชิรพันธ์วิชาญ
ประธานกลุ่มอนุรักษ์และประธานรัศดรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า
ก็บอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่
ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีที่ผ่านมา

เมื่อเห็นก็ตกใจแล้วก็เสียดายเป็นอย่างมาก

เฝ้าระวังการตัดไม้ทำลายป่าอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็ไม่เคยผ่านมาทางเส้นทางนี้
ดังนั้นจึงไม่เคยเห็นต้นตะเคียนทองต้นนี้มาก่อนนะคะ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ได้ขนย้ายไปเก็บเอาไว้

จะทำเรื่องขอให้นำต้นตะเคียนทองดังกล่าวนี้

เพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้บูชาต่อไปค่ะ